ท่านผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สุพรรณบุรีวันนี้พูดตรงว่าโอ้โหคนก็ทั้งป่วนทั้งแบบแปลกใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น

เมืองสุพรรณทำไมอยู่ดีลิงเยอะเหลือเกิน

คือมันเยอะผิดปกติไม่ใช่มีแค่ตัวสองตัวให้พบให้เห็นตามคนที่เขาเลี้ยง
นี่มีเต็มเลยนะฮะเสาไฟฟ้องเสาไฟฟ้าพื้นที่ห้าอำเภอนะฮะ
นี่เป็น หนึ่งในหลายตัว

ด่านช้าง นี่คนเจอเมื่อเช้าครับเขาก็ถ่ายเอาไว้นะครับหลังจากที่มีคนเนี่ยเจอลิงเนี่ยเป็นร้อยตัวในพื้นที่สุพรรณบุรี มายังไงนะฮะคือตอนนี้มันกระจายไปห้าอำเภอแล้วนะครับที่เราตรวจสอบนะครับท่านผู้ชมครับ อยู่ที่ด่านช้างก็มีศรีประจันอื้อฮือ ก็มีเดิมบางนางบวชก็บอกมี สามชุกก็มีที่อำเภอเมืองสุพรรณก็มีนี่ฮะ แล้วลักษณะแบบนี้ อืม
โอ้โหคนลบบุรีเห็นบอกคุ้นค่ะเกาะตามเสาไฟฟ้าสายไฟฟ้าหลังคาลูกกงหน้าต่างเพราะมันมาจากลบบุรีจริงคุณเข็มมาสอนค่ะไม่ได้นั่งรถไฟอะไรมานะมีคนจับมาปล่อยนะฮะคือตอนนี้นะฮะทางเพจเล่าเรื่องเมืองสุพรรณเนี่ยเขาเผยแพร่เรื่องนี้ออกมานะฮะเราก็ตรวจสอบไปนะครับพบว่าตอนนี้อยู่เยอะไปหมดนะครับหลายคนก็กังวลเรื่องของความเดือดร้อนด้วย
อันตรายต่างๆด้วยนะครับสิ่งต่างๆเยอะแยะไปหมด ลูกเด็กเล็กแดงด้วยนะครับ เราสอบถามไปยังนายเอกประทุมรัฐผู้ประสานงานมูลนิธิเสมอ กัน กู้ภัย สุพรรณบุรี นะครับบอ กว่า ลิงเหล่านี้เนี่ย ถูกจับ มาปล่อยจริงๆนะครับ ก่อนหน้านี้ประมาณหนึ่ง เดือนมีชาวบ้านแจ้งเจ้าหน้าที่มูลนินี่นะ หกตัวนะครับแต่ตรงสองตัวนี้หลับ เหลืออยู่นี่อีกสองตัวค่ะ เห็นไหมฮะธิให้ไปช่วยจับลิงที่มาสร้างความเดือดร้อนในพื้นที่หลายพื้นที่ของสุพรรณบุรี ทีแรกเจ้า
เหล็กมาไล่จับเนี่ยบางตัวจับได้ก็อยู่อย่างเงี้ยนะฮะจากสามตอนนี้จับได้เจ็ดตัวแล้วนะ
เราสอบถามไปยังนายอำเภอเดิมบางนางบวชนะครับนายอำเภอบอกว่าลิงเนี่ย
ที่ถูกปล่อยในพื้นที่สุพรรณบุรีเนี่ยเป็นลิงที่มีขบวนการจับมาจะเอาไปส่งชายแดน
เป้าหมายคือประเทศจีนลักษณะเมนูเปิบพิษดาร
ทีนี้ไอ้แก๊งที่มันไปไล่จับลิงมาเนี่ยส่วนมากไปจับมาจากพื้นที่ลบบุรี
เพราะว่าลิงเยอะนะแต่ทีนี้คาดว่าลิงที่จับจับมาแล้วใส่รถมาแล้วเนี่ย
พอมาตรวจสอบมันไม่ตรงตามสเปค มันลิงตกเกรดอะ
ออเดอร์ตามที่สั่งมามันไม่ได้ ไอ้ขนจะขนกลับไปปล่อยที่เดิมมันก็เป็นภาระ
ตัดสินใจทิ้งไว้กลางทาง ปล่อยไว้ข้างทางเนี่ยที่สุพรรณเนี่ยเจอร้อยตัวได้ตอนเนี้ย

เท่าที่ทราบเนี่ย น่าจะเป็น กลุ่มมิจฉาชีพอะเนาะน่าจะไปจับลิง

ลิงลพบุรีหรืออะไรหรือราชบุรีเนี่ยประมาณนี้เนาะ

แต่เท่าที่เท่าที่ทราบน่าจะเป็นลพบุรี อืม แล้วก็จะส่งออกชายแดน

ครับส่งออกชายแดน ส่งออกชายแดนและเพื่อเพื่อ เอ่อเป้าหมายสุดท้ายเนี่ยคือ
จากจากที่สืบมาคร่าวๆเนาะน่าจะส่ง ส่งประเทศจีน

คงจะเป็นแนวเมนูเปิบพิสดารของจีนเขาแหละ
คิดว่าลิงที่ที่เอามาปล่อยเนี่ย
อาจจะประมาณแบบตกเกรด อ่าไม่ไม่ อ๋อ

ไม่ได้ตามสเปคของของออเดอร์ที่ที่มาจากต่างประเทศ

เอากลับไปปล่อยที่เดิมมันก็ก็เป็นภาระของไอ้พวกขบวนการนี้ไง
อืมอาจจะใกล้อะไรอย่างนี้มากกว่าใช่ไหมฮะ ใช่
ใช่พอพอรู้ว่าตกเกรด ไม่ได้ไม่ได้สเปคก็ทิ้งเลยอะไรเงี้ยครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ทางจังหวัดสุพรรณบุรี

เพราะว่าเนี่ยฮะชาวบ้านเขาก็เป็นห่วงอยู่หลายจุดนะครับ
และที่สำคัญก็คือจะขยายผลต่อไปยังขบวนการเหล่านี้ด้วย
ใช่ต้องไปให้ถึงต้นเรื่องต้นทางค่ะของปัญหานี้

ไล่จับลิงมาจะไปส่งออกเนี่ยฮะ